พอเห็นภาพที่คุณทัศนัยอ่านข่าวไปเมื่อสักครู่แล้ว
ประชาชนที่ไปรุมกันแย่ง
เพื่อที่จะไปตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า

เป็นกลุ่มที่เขาเริ่มสงสัยตัวเองแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นคนข้างบ้านติดคนในครอบครัวติด
หรือว่าบางคนเริ่มมีอาการแล้วนะคะ
แต่หลังจากนี้ไปคุณผู้ชมครับ
คาดว่านะคะภาพนี้จะค่อยลดน้อยลง
เพราะมีการปลดล็อกเกิดขึ้นแล้วนะคะ
จากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ก็คือให้โรงพยาบาลเอกชนใช้ตรวจ
ใช้วิธีตรวจหาเชื้อแบบรวดเร็ว
แต่ว่านั่งรอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที

โรงพยาบาลเอกชนจะต้องทำแบบนี้แล้วนะคะ
แต่ถ้าใครไม่พบก็คือเป็นลบค่ะ
จะต้องกลับไปกักตัวที่บ้านนะคะ

ทะเรศกรัฐในระวิวงศ์
เป็นอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

ได้กล่าวถึงแนวทางในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
และการจัดระบบดูแลผู้ป่วย
การตรวจหาเชื้อทางสบสมีการประชุมกับโรงพยาบาลเอกชน

ได้จำนวนมากจะได้ไม่ต้องไปแย่งกันนะคะ
หากตรวจพบเชื้อมีระบบการดูแลสองระบบดังนี้
ก่อนหน้านี้คือหลายโรงพยาบาล
พอโรงพยาบาลเขาเต็มเขาก็เลยไม่อยากรับคนที่จะมาตรวจหาเชื้อ
เพราะว่าถ้าตรวจว่าติดเชื้อโรงพยาบาลจะต้องรับ

ทีนี้ตอนนี้มีสองแนวทางแบบนี้นะคะ
แนวทางที่หนึ่งหากโรงพยาบาลเอกชนมีเตียง

พบว่ามันเป็นไปตามหลักเกณฑ์
ควรรักษาในโรงพยาบาลเช่นอาการหนักอายุมากเป็นกลุ่มเสี่ยง
โรงพยาบาลจะต้องหาเตียงรองรับให้ได้
เหมือนเดิมนะคะอันนี้เหมือนเดิมเลย
แต่ข้อที่สองที่เปลี่ยนไปคือ
หากผู้ติดเชื้อแข็งแรงดีไม่มีอาการ
สถานพยาบาลเอกชนสามารถดำเนินการมาตรการ
โดยได้รับความยินยอมและสมัครใจจากผู้ติดเชื้อ
ก็คือผู้ติดเชื้อที่มีลักษณะสีเขียว
อาการน้อยให้กลับไปกักตัวที่บ้านนะคะ
แพทย์สมศักดิ์อธิบดีกรมการแพทย์ค่ะ
เปิดเผยแนวทางการจัดระบบดูแลผู้ป่วย

จะมอบที่วัดไข้ให้ผู้ป่วย
วัดค่าออกซิเจนให้ผู้ป่วยเอากลับไป
แล้วก็ไปวัดเองแจ้งกลับมาที่โรงพยาบาล
วันละสองครั้งค่ะเอาฟังเสียงคุณหมอค่ะ แยกกักตัวที่บ้านอยู่คนเดียวแล้วไม่มีคนดู เรามีช่องทางสื่อสารกับผู้ป่วย มีการติดตามอาการทุกวันนะครับ คือ teleconference เราจัดระบบไว้ครับ มี video call teleconference
กับเครื่องวัดออกซิเจนในกระแสเลือด

ที่จะดูว่า ปอดท่านยังดีอยู่ไหมนะครับ
บางท่านที่สงสัยเนี่ยเรามีวิธีการด้วยครับ
ให้ลุกนั่งออกกำลังกาย
ก่อนจะออกกำลังกายลุกนั่งเนี่ยหนึ่งนาทีเนี่ย
เราขอวัดออกซิเจนก่อน

ถ้าออกซิเจนในกระแสเลือด drop มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์
เราจะให้มาที่โรงพยาบาล

ทางอธิบดีกรมการแพทย์อธิบายนะคะบอกว่า
อาจจะใช้วัดหรือว่าโรงเรียนในการดูแลผู้ป่วย

อยู่ระหว่างการหารือแผนงานก่อน
นำเสนอสบคต่อไป

ว่าในชุมชนจะดูแลกันอย่างไรค่ะ